ล่าสุดทางเจ้าภาพได้มีการระบุ หก ชื่อเกมนะครับที่จะมีการบรรจุแล้วครับ
นะครับติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันครับ
แต่ว่าถ้าเทียบกับศักยภาพในอาเซียนก็ต้องเจอกับคู่แข่งค่อนข้างหนักครับ